อิทธิฤทธิอิทธิพลจากพายุมู่หลานเนี่ยคือกระทบมาที่เพชรบูรณ์บ้านเราอะค่ะ
คุณผู้ชมคือชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนแล้วว่าส่วนหนึ่งนะ
กู้ภัยที่ลงพื้นที่ไปแจกข้าวของให้กับชาวบ้านเนี่ย
เดินทางลงพื้นที่ทุลักทุเลมากอยากให้ดูภาพบรรยากาศค่ะ
ทุลักทุเลป่ะโอ้โหต้องจับมือประสานกันอะ
เพื่อถ่วงน้ำต้านกระแสน้ำไหลแรงมาก
ไหลแรงเพราะว่ามวลน้ำมันเยอะบวกกับเห็นไหมทั้งดินทั้งโครนมากับน้ำอะ
โอ้แล้วพยายามเอื้อมเข้ากล่องไปให้คุณลุงเสื้อสีฟ้าค่ะ
เอวอะเอว โอ้โห เอว เอวนี่ค่ะ อะไรอะ
ผมแล้วกลัวสะดุดอะถ้าสะดุดล้มไปนี่โอ้โห โดนพัดไปเลย่ นะ ใช
ใช่ค่ะโอ้นี่คุณผู้ชมนี่คือความเดือดร้อนนะคะ
แต่น้ำเหรอน้ำที่มาเยอะเหรอจะสู้น้ำใจของพี่น้องชาวหล่มศักดิ์เพชรบูรณ์ได้
โดยเฉพาะพี่กู้ภัยนี่ค่ะเอาเรือท้องแบนนะคะลงพื้นที่แบบนี้เลยนะคะ
แจกข้าวกล่องอุปกรณ์ยังชีพไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งต่าง
โอ้โหจุดดังกล่าวเนี่ยปักหมุดให้อีกรอบหนึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
คือจริงแล้วในพื้นที่เนี่ยเกิดเหตุการณ์น้ำป่าทะลักมาตั้งแต่คืนวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วล่ะ
ลักเข้าท่วมหลายตำบลเลยนะคะ หลายตำบลเนี่ยระดับน้ำสูงสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่รุ่มต่ำหน่อย ก็ระดับน้ำก็จะสูงขึ้นนะคะสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่เร่งให้การช่วยเหลือแต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ไหนหนักเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็อบพยพคนเนี่ยออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว เออโอ้โห ครับ
ดูสิคะเห็นใจเนอะให้กำลังใจนะคะทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ